ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็เครียดแล้วฮะเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว
นะแล้วก็เป็นห่วงสามีหายไปสามวันสามคืนนะครับ
เมื่อคืนนี้ช่วงสักสามทุ่มกว่า
ผู้หญิงคนนี้ได้ขึ้นไปบนสะพานลอยแถวแถวย่านปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ใช้มีดเนี่ยจ่อไว้ที่คอตัวเอง
เหมือนกับว่าต้องการให้คนเนี่ยช่วยตามหาสามีให้เธอหน่อย
วันสามคืนไม่รู้หายไปไหนนะ

ไหนจะเรื่องของการดูแลลูกสองคน
คนหนึ่งผู้หญิงอายุสิบสามอีกคนหนึ่งผู้ชายอายุสิบขวบ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมเนี่ย
ว่าไม่ให้ทำร้ายตัวเองไม่ให้ฆ่าตัวตายอะไรสักอย่างหนึ่ง

เป็นเชฟทำซูชิของร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวย่านนั้นนะครับ
สุดท้ายเนี่ยกว่าจะเจรจากันได้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร ค่ะ

อยากมาหาภาคภูมิพันธ์สถิตย์อยากให้ช่วยหน่อยค่ะนี่ฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ฉวยจังหวะจังหวะนึงนะครับ
เข้าไปแย่งมีดได้ทันนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะฮะ
ลูกร้องที่ขนมมันก็ไม่มีให้ลูก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยว
อยากถามเขาว่าเขาทำแบบนี้ทำไม
กันมาตั้งหลายปีแล้วทำไม
ขวัญยอมทิ้งทุกอย่างที่บ้านเพื่อมาอยู่กับเขาเขียนจดหมายใบเดียวทิ้งไว้

เขาไปกอดแม่ลูก
นี่ฮะคุณวันวิสาอายุสามสิบสี่ปี
บอกอยากให้คุณภาคภูมิช่วยหน่อย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมได้คุยกับเธอแล้วนะครับ
คุยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ

คุณวันวิสากับสามีที่หายไปสามวันสามคืนเนี่ย
เขาจะดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกคืนคุณเขียนมาสอน ดูผมดูคุณเขมสอนเนี่ย
ถึงขั้นคุยกันจำได้ด้วยนะบอกว่าถ้าวันไหนคุณเข็มมาสอนไม่ได้มาคุณภาคภูมิไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมีคุณ
รัชพรมาอ่าน บอกดูตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันสี่ทุ่มสี่สิบห้า นี่เวลาเป๊ะเลยนะ อืมคือดูทุกวันจริง ๆค่ะ

เพราะฉะนั้นเธอเลยเชื่อว่าสามีที่หายไปสามวันสามคืน
ไม่ติดต่อกลับมาไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีเหตุผลอะไรถึงหายไปเนี่ย
ถ้าเราบอกให้เขาฟังเนี่ย

เธอเชื่อว่าสามีเธอก็น่าจะต้องดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่นั่นแหละ

สามีเธอเนี่ยยังไงต้องดูไทยรัฐนิวโชว
เพราะฉะนั้นสามีของคุณวริสานะฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็จังหวะเมื่อสักครู่ที่ลูกเข้าไปกอดเนี่ยโอ้โห

ลูกชาย

นี่มองข้างหลังนี่ผมทรงนักเรียนนี่แทบจะเหมือนกันเลยนะฮะ
มีลูกสาวอีกคนอายุสิบสามนะ

ไม่ใช่ลูกกับสามีคนที่ที่เขามาอยู่ด้วยกันสี่ห้าปีแล้ว

พอตรงเนี้ยช่วยเหลือตรงนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
คุณวันวิสาก็ถูกพาตัวไปโรงพยาบาลนะฮะ
สงบสติอารมณ์ไปทำผงทำแผลอะไรพวกนี้นะครับ
แต่เธอก็ยังยืนยันว่าเธอต้องการมาหาผม
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี นะ ทางเจ้าหน้าที่กับทางเจ้าของร้าน ค่ะ
ที่คุณวันวิสาเขาทำงานอยู่เนี่ยเขาก็เลยพามา
เนี่ยมาถึงหน้าประตูตึกไทยรัฐทีวี แต่มาถึงก็ประมาณห้าทุ่มแล้ว
คุณเขียนมาสอน เมื่อวานเราเสร็จรายการสี่ทุ่มครึ่ง
ที่การข่าวคนหนึ่งของไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ได้ไปเจอไปคุยด้วย
ก็เลยต่อโทรศัพท์แล้วก็ยื่นให้พูดคุยกับผมเพราะผมออกไปแล้วไง
นี่คุณอภิชาตินะฮะ คือก็ได้ถามกันได้คุยกันทางโทรศัพท์ว่า
มันเกิดอะไรขึ้นผมก็พยายามพูดคุยนะเธอก็ยืนยันว่าอยากเจอผม
ค่ะ ก็เลยนัดหมายกันว่าถ้าอยากเจอเนี่ย
ถ้าผมกลับมาหาไม่ทันในวันเมื่อคืนนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ค่อยเจอกันตอนบ่ายสองดีไหม
ตอนบ่ายมาเจอกันไหมกลับไปหาลูกกลับพาลูกกลับบ้านก่อน
ยังไงไปอาบน้ำอาบท่าให้สบายใจก่อนเรื่องสามีเดี๋ยวจะช่วย บอกให้
จะช่วยประกาศจะช่วยสื่อสารให้ เมื่อคืนก็ได้คุยกันอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะ กินข้าวยังอะลูก ฮะ ข้าวเลย ลูกเขา ไม่กล้าเขามาว่า แป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงนะ
เพราะมีลูกมาด้วยเป็นห่วงลูก นะคะสุดท้ายเนี่ยพอได้คุยกับคุณภาคภูมิเมื่อคืนนะ
ทางโทรศัพท์วันนี้ก็ได้มาเจอที่ไทยรัฐทีวี นะคะ ใช่ครับ
นางสาววันวิสาก็มาเจอ
ครับ ก็ช่วงบ่ายนี่ฮะ

ก็พอได้เจอกันเนี่ยนะฮะ
ก็เลยได้ระบายความอัดอั้นกันนะ

แล้วเธอก็ยังสภาพจิตใจยังใหม่อยู่
เพิ่งช่วยมาจากโอ้โหสะพานลอยที่นนทบุรีอะเนี่ยฮะ

สามีเนี่ยชื่อคุณเลอพงเชื้อนุ่น

หายไปหายไปตั้งแต่วันศุกร์ตอนไปทำงาน

มีจักรยานยนต์ไปคันหนึ่งที่ใช้ประจำนะครับ

ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีงานทำแล้วแต่ว่า

พอสามีไม่อยู่เธอก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูกสองคน

ความเครียดทุกข์ด้วยว่าเอ๊ะหายเนี่ยหายแบบไหน
หายแบบเป็นตายร้ายดียังไงประสบอุบัติเหตุอะไรยังไง
ที่ทำงานก็ไม่รู้ถามญาติสามีก็ไม่มีใครรู้
หรือหายเพราะว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
เบื่อมีปัญหาอะไรเธอบอกว่าก็ขอให้ติดต่อกลับมาแล้วบอกเถอะ

ตอนนี้ทั้งเป็นห่วง แล้วก็ทั้งสับสนวุ่นวายใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
วันดูข่าวคุณภาคภูมิกับคุณเข็มอักษรทุกวัน ดูตลอดวันคิดว่า พอวันได้มาเจอพี่เห็นข่าว เขาจะต้องมาแล้วก็มาบอกวัน วันที่เขาไปเพราะอะไร วันไม่มีเงินติดตัวเลย น้องอยากกินขนมวันก็ไม่สามารถ
จะซื้อลูกได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวมันมีติดตัวแค่ร้อยสี่สิบสองบาท จนเมื่อวานอะ มันมืดไปหมดวันทำอะไรไม่ถูก
แต่ว่าวันต้องรับปากนะว่าจะไม่ทำแบบเมื่อคืนอีกนะนะ
รับปากได้ไหมสัญญาได้ไหมเนาะ
ถ้าพี่สัญญาว่าพี่จะช่วยมัน มันจะไม่ทำอีก
จะอยู่กับลูก ต้องคิดถึงลูกนะรู้ไหม
ไม่ได้อยู่รอให้เขามาตอบกันด้วยตัวเองว่าเขาไม่พอ
อะไรขวัญไม่ได้ทะเลาะกับเขา คือคุณวริสาเนี่ยเธอบอกว่าเธออยู่กับ
คุณเลอพงสามีมาสี่ปีนะฮะคือคุณวริสาเขามีลูกติดมาสองคน
คุณเลอพงก็มีลูกติดคนหนึ่งแต่ว่าลูกคุณเลอพงเนี่ยเขาโตแล้ว
มหาวิทยาลัยแล้วนะครับเรียนจบไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วนะฮะ
คุณเลอพงศ์เนี่ยเขา ก็รักไข้เอ็นดูลูกเธอเป็นอย่างดี
ส่งเสียให้เรียนด้วยนะครับ ก่อนที่จะหายไปก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกันนะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์ที่หายไปเนี่ยคือเมื่อวันศุกร์ยี่สิบแปดสิงหาคม
วันนั้นสามีก็แต่งตัวขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ก็เหมือนกับทุกวันแต่พอตอนค่ำถึงเวลาเลิกงานที่ต้องกลับบ้านแล้ว
ไม่กลับบ้านนะฮะแล้วเธอก็ติดต่อไม่ได้เลย
โทรศัพท์นี่ปิดเครื่องไปเลยก็เอกใจเอ๊ะยังไงนะครับเป็นอะไรหรือเปล่า
ไปดูสมุดบัญชีเงินฝากของสามีแล้วก็ของตัวเธอด้วย
เก็บไว้ในบ้านเอาหายไปติดต่อเพื่อนร่วมงานสามีบอกว่า
คุณเลอพงศ์เนี่ยเมื่อเช้ามาทำงานนะแต่ตอนบ่ายเนี่ยหายไป หายไปเลย
เพื่อนร่วมงานก็ไปช่วยกันดูที่โต๊ะทำงานไปเจอจดหมายที่เขียนด้วยลายมือทิ้ง
ฉบับหนึ่งของคุณเลอพงศ์ข้อความในจดหมายก็ทำนองว่า
ต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่
แล้วก็บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจมีผลกระทบกับหลายคน
แต่เป็นทางที่เขาเลือกแล้วเนี่ยเธอก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
คุณวริสาก็เล่าไปก็ร้องไห้ไปฮะบอกว่าพอสามีหายไปเนี่ย
ทั้งเนื้อทั้งตัวเธอเหลือเงินแค่หนึ่งร้อยกว่าบาท
สามีไปหมดนะจักรยานยนต์สมุดบัญชี
เงินฝากสมุดบัญชีเงินฝากเนี่ยทั้งตัวเธอทั้งของสามีเอาไปหมด
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วย มีเสื้อผ้าไปด้วยนะ
โดยเฉพาะเสื้อฟุตบอลทีมแมนยูสีแดงตัวเนี้ยโอ้โห
เขาบอกคุณเลอพงเขารักมากคุณเลอพงถ้าดูอยู่นะฮะยังไง
ถ้าเรื่องราวมันเป็นยังไงแน่ลองติดต่อกลับมาก็ได้นะครับ
เธอก็เลยฝากวิงวอนไปหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ

แต่น้องวันเขาเชื่อว่าไม่ว่าพี่เลอพงจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
แล้วไม่ติดต่อกลับมาแล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้เนี่ย
น้องวันเชื่อว่ายังไงเนี่ย พี่เลอพงก็จะดูไทยรัฐนิวโชว์
แน่นอนว่าเชื่อว่าเขาต้องดูถึงเขาจะไปพักที่ไหนเขามีโน้ตบุ๊กติดตัว
ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางให้
ให้วันบอกไปถึงพี่เลอพงพี่เลอพงฟังนะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาทุกข์เหลือเกิน
ที่พี่หายไปเขาอยากรู้เหลือเกินว่าพี่อยู่ที่ไหน
คือเป็นตายร้ายดียังไงเขาไม่รู้เลย
เขาแค่รู้ก็ยังดีว่าพี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วจะยังไงค่อยว่ากันต่อก็ได้เนอะ
น้องวันฝากบอกอะไรถึงพี่เลอพงหน่อย
ป๊า ถ้าป๊าดูข่าวอยู่เห็นวันตอนนี้
โทรกลับหาวันหน่อยได้ไหม
วันอยากรู้ว่าป๊าอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร
หรือถ้าวันทำอะไรผิดไม่อยากอยู่กับวันแล้ว
บอกวันด้วยตัวเองได้ไหมว่าอยากได้ยินจากปากของป๊า
ว่าป๊าไปอยู่กับคนใหม่
หรือเครียดเรื่องอะไรกลับมาบอกวันได้ไหม
มันเป็นห่วงเราไม่เคยแยกจากกันเลย
พี่น้องหัวหน้างานทุกคนเขาก็เป็นห่วงพี่
ขวัญอยากจะบอกให้ป๊ารู้ว่า พี่รู้ไหม
ตั้งแต่ที่พี่หายไป มีคนรักแล้วก็เป็นห่วงพี่แค่ไหน
นี่นะคะก็อย่างที่คุณวันบอก
ติดต่อกลับไปที่คุณวันก็ได้
แต่อย่างที่พี่อุ๋ยให้กำลังใจเธอคือสำคัญจริงนะ
คือต้องนึกถึงลูกให้มาก ต้องนึกถึงลูกให้มากที่สุด ใช่ครับ
ต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็นึกถึงลูกให้มากนะคะ

ทีนี้ค่ะเราก็ไปคุยกับในจ้างของคุณวันนะคะนางสาววันวิสาคนนี้
จ้างก็ให้ข้อมูลมาว่ารับนางสาววันวิสาเขาทำงานเมื่อวันที่สิบสิงหาคม
คือเธอกับสามีเนี่ยย้ายมาจากสระบุรี
ที่ทำงานเนี่ยเธอก็รับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ
วันพาลูกสองคนไปทำงานด้วยก็ช่วยล้างจาน
จ้างก็เห็นใจให้ค่าขนมเด็กไปด้วย
ที่ผ่านมาก็รู้ปัญหาชีวิตค่ะรู้ถึงปัญหาชีวิตของคุณวันเนี่ยนะคะ
นายจ้างบอกว่าก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ตัวเธอเนี่ยมีอาการคล้ายกับโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับคนซึมเศร้า
ต้องเรียกว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวยครับแล้วมันพังมาทีเดียวมันพังทีเดียวมันก็เลย
ครับผมมาทราบอีกทีก็คือตอนที่ผมขับรถกลับมาแล้วแล้วปรากฏว่าผมเห็นอาสากับตำรวจกำลังปิดสะพานอยู่ ผมก็มองผมก็ไม่สนใจอะไร
แต่แฟนผมมองว่าผู้หญิงคนนั้นคุ้นจังเลยเหมือนคนงานเราเลย
ลูกสาวเขาเอาโทรมา บอกว่าแม่จะฆ่าตัวตายแล้วช่วยหนูหน่อย
ผมก็เลยอ่าผมก็เลยเอาละคิดแล้วใช่แน่ๆเลย ก็เลยอะขึ้น
ก็เลยขึ้นไปแล้วก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่กับอาสาขึ้นไปช่วยเกลี้ยกล่อมครับ
ทีมข่าวก็เลยไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของนางสาววันวิสานะคะ
เธอก็อยู่ที่ห้องพักสามีเธอเป็นคนเช่าอะค่ะ
แต่ตอนนี้สามีเธอไม่อยู่แล้วอยู่ด้วยกันมาจริงแล้วก็ประมาณสองปีนะคะ
สำหรับห้องพักตรงนี้ แม่ของเธอค่ะอายุหกสิบแปด มาจากชลบุรีเลยนะคะ ครับ
มาอยู่เป็นเพื่อนกลัวว่าลูกสาวจะคิดสั้นอีก
หลังจากรู้ข่าว ใช่ค่ะแม่เนี่ยอายุหกสิบแปดแล้วก็เดินทางมาเลย
แม่บอกว่าที่ผ่านมาก็เชื่อมั่นในตัวลูกเขยนะ
เขาก็คอยเอาใจใส่ดูแลลูกสาวดูแลหลานเป็นอย่างดี
ส่วนตัวยอมรับว่ากังวลอยู่สองเรื่องกลัวว่าลูกเขยจะใช้วิธีหักดิบ
คือทิ้งลูกสาวไปเลยไม่อยากจะเคลียร์อะไรแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยแม่บอกว่ามาคุยกันดีกว่า
อย่าอยู่ดีก็หายไปอันนี้คือเรื่องแรกนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองแม่ก็เป็นห่วงไม่รู้ว่าลูกเขยเป็นตายร้ายดียังไง
ประสบอุบัติเหตุอะไรที่ไหนหรือเปล่า
เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่ากลัวอย่างนั้นเพราะเขาดีกัน
เขาไม่เคยทะเลาะกันแบบนั้นเขาดีต่อแม่
เราก็ไม่รู้แต่นี่ว่าแม่สงสัยอย่างเดียวว่าวันเงินออกอะ
ที่จริงเขาต้องโอนเงินให้ลูก ลูกสาวใช่ไหม

จะเอาเงินให้ไปโรงเรียนก็ไม่มี
มันอะไรเนี่ยนิสัยเขาไม่เป็นแบบนั้นแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้
อยากให้เขากลับมามาคุยกันให้รู้เรื่องเมื่อจะคิดจะเลิก
ก็ให้คุยกันแม่ไม่ว่า ก็เลิกกันต่างคนต่างอยู่ไป
ทีนี้ค่ะพอมีข่าวเรื่องนี้ออกมาเนี่ยก็มีคนมองว่าตัวสามีใจดำหรือเปล่า
เอาทรัพย์สินอะไรไปหมดเลยสมุดบัญชีธนาคารธนาคารด้วย
นางสาววันวิสายืนยันว่าสามีไม่ได้ขโมยอะไรไปนะคะ
แต่ทรัพย์สินที่สามีเอาไปเป็นทรัพย์สินที่สามีเขามีหน้าที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
แล้วเขาก็เลยพกติดตัวเอาไว้ตลอดก็เลยอยากจะฝากค่ะว่า
ใครที่เจอสามีของเธอติดต่อกลับมาบอกหน่อยนะคะ
เพราะว่าเธอและลูกเป็นห่วงมากตอนนี้สงสารลูกไม่ยอมไปโรงเรียน
ก็เป็นห่วงแม่ค่ะกลัวว่าแม่จะคิดสั้นอะไรอีก
เธอก็บอกว่าอยากให้สามีกลับมาเจอทุกคนนะคะ
หนูอยากอยู่กับแม่ค่ะหนูกลัวแม่แบบว่าหนูไปโรงเรียนแล้ว
แม่จะคิดทำร้ายตัวเองค่ะ แล้วที่หนูไม่ไปหนูแม่ไม่มีเงินค่ะ
หนูก็เลยเลือกที่ว่าจะอยู่กับแม่ช่วยแม่หาเงินแทนค่ะ

หนูคิดว่าป๊าอาจจะไม่มีที่อยู่แล้วก็ไม่มีข้าวไม่มีน้ำกินอย่างนี้
กลัวว่าป๊าแบบจะหิว
ทีมข่าวของเรานะคะก็ไปคุยกับคนที่เขาอาศัยอยู่แถวที่พักของสองสามีพระยาคู่นี้นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเห็นสามีของนางสาววันวิสาขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้ามาช่วงกลางวันของวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ก็คือวันที่หายตัวไปอะค่ะตอนกลางวันขี่รถจักรยานยนต์เข้ามานะคะ
ขึ้นห้อง ขึ้นไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงลงมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยแล้วหายไปเลยจากวันนั้น
เขาขี่มอไซค์เข้ามาตอนพักเที่ยงอะค่ะก็พอดีพี่ทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วทีนี้พอเขาขับรถสวนกันกับตรงตรงหน้าบ้านเราเขาก็เงยหน้าขึ้นมามอง
แต่ก็ตกใจนิดหน่อยนะแต่ก็ขับรถเข้าไปแล้วสักพักนึงพี่ก็ยังทำความสะอาดอยู่หน้าบ้านอยู่ก็เห็นเขาขี่รถมอไซค์ออกมา
คือตอนเข้ามาก็เหมือนตกใจที่เห็นพี่นิดหน่อยนะแต่ว่าก็เหมือนเราก็นึกว่าเขาพักเที่ยงเข้ามากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่พี่เห็นก็ก็ผ่านหน้าตึกออกไปทางเนี่ยถนนติวานนท์เนี่ยแหละค่ะค่ะ อืม ครับ
นี่นะคะก็ถ้าตอนนี้คุณเลอพงดูข่าวอยู่นะครับก็อยากจะให้ติดต่อกลับไปที่ภรรยาด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงอ่ะค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงใช่ไม่รู้อุบัติฮงอุบัติเหตุอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่รักกันแล้วอึดอัดอะไรยังไงก็บอกกันตรงตรงใช่อันนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับตอนเนี้
ก็เพราะว่าเธอคิดนะคิดมากคิดหนักมาก นะถึงขั้นจะฆ่าตัวตายนะ ก็เนี่ยฮะก็ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือณณขณะนี้แบบนี้นะฮะในการเป็นสื่อกลางให้ นะครับ อืม ค่ะ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ทุกคนมีสติแล้วก็ มีกำลังใจสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะอย่าคิดสั้นหรือทำอะไรที่จะทำร้ายตัวเองน่าจะดีที่สุดนะคะ ครับ อืม